เจ้าหน้าที่กกตจังหวัดนครสวรรค์ก็จัดเตรียมสถานที่นะครับ

ติดแผ่นป้ายรายชื่อผู้สมัครผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ทั้งในเขตนอกเขตที่มาลงทะเบียน
เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง เก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ยอดผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตนอกเขตของนครสวรรค์เนี่ย
มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ คน
ผอ.กกต.นครสวรรค์บอกว่าเตรียมความพร้อมทุกด้านแล้วนะครับ
ก็ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยนะ
อาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคุณต้อง
รักษาสิทธิ์นะครับ เพราะถ้าคุณไม่มา คุณจะบอกว่าเดี๋ยวไปเลือก
ที่สิบสี่แทนก็ได้ ไม่ได้ นะครับ ลงวันไหนเลือกวันนั้นนะครับ ส่วนที่อุทัยธานีครับผอ.อืม ไม่ ได้ค่ะ กกต.อุทัยธานีบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่และร้อย
ในการจัดเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ

จัดสถานที่ลงคะแนนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ
มีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
เขตเลือกตั้งที่สองจัดที่โรงเรียนการุงวิทยาคมอำเภอบ้านไร่
มีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า หกร้อยยี่สิบ คน
ก็ขอย้ำว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของคุณมีค่า
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะแน่นอนว่ายิ่งใกล้เลือกตั้ง
โดยเฉพาะช่วงเจ็ดวันก่อนเลือกตั้งไม่สามารถทำโพลได้แล้วนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสรุปไปดูกันหน่อยว่า
ไทยรัฐโพลครั้งที่สี่ค่ะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง

เบียดพรรคเพื่อไทยตกไปอยู่อันดับสองนะคะ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าเป็นการสำรวจความคิดเห็น
ช่วงระหว่าง ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีคนมาตอบแบบสำรวจใน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหก ครั้ง
เรื่องของคะแนนนิยมในตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีล่ะ
นะคะก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกล

อันนี้เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนมา สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
ตามมาเป็นพักเพื่อไทยคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์ค่ะ
ได้ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตกจากครั้งก่อน หกเปอร์เซ็นต์
ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินค่ะได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันดับที่สี่ค่ะคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถือว่าเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ยังเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมค่ะ

เพราะพรรคเพื่อไทยที่เคยได้มาถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
กลายเป็นว่าลดไปเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์

ก็แน่นอนว่าพักที่เบียดขึ้นมาแซงเป็นอันดับหนึ่ง
ก็คือพรรคก้าวไกลค่ะได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์

อันดับที่สามเป็นรวมไทยสร้างชาติค่ะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์

แต่ที่มีการเพิ่มขึ้นมาคือพรรคไทยสร้างไทยนะคะของคุณหญิงสุดารัตน์
ที่เคยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์
และพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินนะคะได้จาก สามเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ว่าคุณจะเลือกพรรคที่ชอบอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นใคร
ใครจะเลือกพักไหนบ้างเขาบอกอันดับหนึ่งเป็นพักก้าวไกล

แล้วก็เป็นพักเพื่อไทยตามมาเป็นอันดับที่สอง
อันนี้ลดลงนะนะคะก็คือจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน
กลายเป็นว่ามาอยู่เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทน
รวมไทยสร้างชาตินะคะไม่ได้มีการขยับเพิ่มขึ้นลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พรรคไทยสร้างไทยพุ่งพรวดนะคะ ก็กลายมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์
อันดับที่ห้าก็เป็นของภูมิใจไทย สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ